คุณผู้ชมคะมาดูกรณีของพ่อเลี้ยงล่วงละเมิดทางเพศลูกเลี้ยง
ตั้งแต่ห้าขวบจนสิบสองต่อเนื่องเจ็ดปีเลยนะคะ
แล้วก็มีการนำตัวไปฝากขังผลัดแรกได้รับการประกันตัวออกไป
วงเงินประกันตัว สามแสนห้าหมื่น บาท

เขาอ้างว่าคลิปนี้เป็นเสียงของน้องที่ตกเป็นผู้เสียหายที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
น้องเขาพูดในลักษณะเหมือนกับว่าลาเพื่อน
บอกลาเพื่อนเพราะว่าแม่ไม่อนุญาตให้ไปโรงเรียน
แต่ยังไม่ยืนยันนะคะว่าคลิปนี้เป็นเสียงของน้องอายุสิบสองที่ตกเป็นผู้เสียหายในคดีนี้หรือเปล่า
แต่อยากให้คุณผู้ชมได้ลองไปฟังคลิปนี้แบบเต็มดูนะคะลองค่ะ
คลิปเสียงนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมเพจดังใน เฟซบุ๊ก เพจหนึ่งนะคะเขานำไปโพสต์เอาไว้
แล้วก็มีข้อความบอกว่าเป็นเสียงของน้อง
เด็กหญิงวัยสิบสองที่ถูกพ่อเลี้ยงล่วงละเมิดทางเพศตั้งแต่ห้าขวบ
จวบจนปัจจุบันรวมแล้วเนี่ยเจ็ดปี
คลิปนี้จากที่เราได้ฟังกันดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เนื้อหาก็เป็นลักษณะคล้ายกับการบอกลาเพื่อนเพราะว่าถูกแม่สั่งห้ามไปโรงเรียน
มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะเลยค่ะว่าสงสารในชะตากรรมของเด็กหญิง
ส่วนหน้าเฟซบุ๊คของพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุก็มีคนเข้าไปด่าทอด้วยที่คำที่รุนแรงเยอะเหมือนกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบไปนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปเสียงของน้องผู้เสียหายจริงหรือเปล่า
ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปสอบถามคุณแม่ของน้องอะค่ะซึ่งคุณแม่ปฏิเสธจะให้สัมภาษณ์บอกกับเราสั้นๆว่าไม่อยากตอบคำถามอะไร
เดี๋ยวจะให้รายละเอียดกับตำรวจเจ้าของคดีเท่านั้นนะคะ
ทีนี้มาดูเรื่องของคดีความศาลจังหวัดชายนาฏให้ประกันตัวพ่อเลี้ยงที่ก่อเหตุค่ะ
หลักทรัพย์เป็นเงินสด สามแสนห้าหมื่น บาท ตัวพ่อเลี้ยงคนนี้ยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
ตำรวจบอกว่าต้องรอหลักฐานอื่นรอผลการตรวจร่างกายของน้องเด็กหญิงที่เป็นผู้เสียหายเพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
คดีนี้เป็นคดีใหญ่ค่ะเกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชนของเด็กและสตรี
ไม่สามารถยกฟ้องหรือยอมความกันได้ต้องย้ำแบบนี้เลย
ด้านชมรมวิทยุชุมชนจังหวัดชัยนาทมีมติแต่งตั้งนายณรงค์ลาศรีที่เป็นรองประธานชมรมวิทยุจังหวัดชัยนาทขึ้นมารักษาการ
ในตำแหน่งประธานชมรมวิทยุจังหวัดชัยนาทแทนตัวผู้ต้องหานะคะ
เพราะว่าทำผิดกฎข้อบังคับของสมาคมหลังจากเกิดเรื่องอื้อฉาวคดีนี้ขึ้นมานะคะ